เคยถูกพี่สาวใช้หม้อข้าวตีหัว

แล้วมาเจอกันครั้งล่าสุดความแค้นยังอยู่
เอาน้ำกรดไปสาดใส่พี่สาวแล้วก็หลาน

แล้วก็หนีไปกบดานที่คอนโดย่านเมืองทอง

เธอก็หนีแล้วครับไม่อยากโดนจับ

ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเป็นกันสัตว์ผ้าใบ
แล้วร่างก็กระแทกพื้นอีกที

คือไอ้คำว่าคำว่าหนีของเธอคือกระโดดลงมาจากคอนโดชั้นสิบสี่
เดชะบุญมันมีกันศาสตร์ผ้าใบรองเอาไว้รับเอาไว้แบบนี้
ร่างก็เลยมันมีการชะลอแรงกระแทกนะฮะ
แต่สุดท้ายร่างเธอก็ร่วงไปที่พื้นแล้วก็บาดเจ็บสาหัส
ตอนนี้อาการเนี่ยพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ

คนนี้ก็เป็นผู้ต้องหาที่ก่อเหตุไปสาดน้ำกรดใส่พี่สาวกับหลาน

เหตุการณ์มันเกิดที่แฟลต์แถวร่มเก้าตั้งแต่สามมีนาคม
เหตุการณ์ครั้งนั้นพี่สาวกับหลานสองคนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
แล้วเธอเองก็ตกลงมาเนี่ยครับภาพที่เราเห็นใช่ไหมครับ
หนีการจับกลุ่มตกลงมาจากคอนโดร่างกระแทก
แต่ว่าไปโดนที่ผ้าใบก่อนแล้วก็กระแทกไปที่พื้น
แล้วก็ไปทับพนักงานหญิงของร้านสะดวกซื้ออีกคนนึง
ที่กำลังเดินมาพอดีเลยคุณผู้ชมแล้วกล้องวงจรปิด
อันนี้เป็นของร้านขายผลไม้เขาจับภาพเอาไว้ได้
ก่อนที่จะเกิดภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
ตำรวจสพปะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีเขาไปตรวจสอบ

แล้วก็มีการสาดผ้าใบฉีกขาดเสียหาย

คดีพยายามฆ่านะที่เกิดเหตุในท้องที่ของสน.ร่มเกล้า ซึ่งตัวเธอเองเนี่ยพักอยู่ที่ห้องชั้นสิบสี่ของอาคารนี้ นะแล้วก็ร่วงลงมาจนศีรษะเนี่ยแตกแขนขวาก็หักแล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล จากการสอบสวนผู้ต้องหา
เธอเป็นผู้ต้องหาในคดีเอาน้ำกรดไปสาดพี่สาวเป็นเหตุให้พี่สาวกับหลานอีกสองคนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
แล้วเธอก็หลบหนีมาเช่าห้องที่นี่หลบซ่อนตัวอยู่กลัวโดนจับ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยทางชุดสืบสวนของสนร่มเกล้าแกะรอยจนรู้ว่าตัวเธอหนีมาหลบซ่อนที่นี่
ก็เลยพยายามจะเข้าไปจับกลุ่มตัว
ขณะที่เคาะประตูเรียกผู้ต้องหาทราบว่าตำรวจมาแล้วครับ
สุดท้ายตัดสินใจกระโดดลงมาหวังจะฆ่าตัวตายเพื่อหนีความผิด
แต่ไม่ตายเพราะว่าร่างไปกระแทกกับผ้าใบก่อนแล้วก็ร่วงลงไปที่พื้นนะฮะ
ขณะนั่งอยู่ในร้านได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรร่วงลงมาใส่กันสาดเข้าไปหน้าร้าน
โครมเดียว หันเดินออกไปดูปรากฏว่ามีร่างของผู้หญิงคนหนึ่งนอนแน่นิ่งอยู่ที่พื้นครับ
ก็เลยแจ้งตำรวจนะฮะจากนั้นก็มีอาสากู้ภัยเข้าไปประถมพยาบาล
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลตอนนี้ก็อายัดตัวไว้เพื่อดำเนินคดีต่อไป
ในคดีที่เธอนั้นไปทำร้ายพี่สาวกับหลานนะครับ
สำหรับอาการของคนเจ็บล่าสุดทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกพงจักรปรีชาการุณพงศ์
ภูมิกับการสพปะเกร็ดก็ระบุว่า
จากการสอบถามแพทย์ที่ดูแลอาการอยู่ตอนนี้บอกว่าอาการของคนเจ็บนั้นปลอดภัยแล้ว
โดยบาดเจ็บที่บริเวณขาขวาที่หักแล้วก็มีแผลถลอกตามลำตัวเล็กน้อย
เมืองต้นก็ให้พักอยู่ที่โรงพยาบาลชนรับประทานก่อน
ถ้าดีแล้วก็จะส่งตัวให้กับตำรวจ
ในพื้นที่ที่เกิดเหตุคือสนร่มเกล้า
แล้วก็ดำเนินคดีตามข้อหาที่ถูกแจ้งไปคือพยายามฆ่าต่อไป
สุดท้ายก็หนีไม่พ้นก็ต้องถูกจับอยู่ดีนะครับ